สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ สู่การรายงานผลการแข่งขันกีฬานครสวรรค์เกมนะคะ
กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่ค่ะ
เป็นสนามกีฬามวยนะคะที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ผู้ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการประสานงานสำหรับสถานที่นี้นะคะก็คือ
ดรปริวัติวรรณการนะคะซึ่งเป็นอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาค่ะ
ครับผมก็สำหรับอาคารแห่งนี้ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆนะ
แล้วก็จะใช้ในการแข่งขันรองรับการแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดเลยทีเดียว
ส่วนเรื่องของการแข่งขันของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ
ก็ถือว่าสนุกตื่นเต้นเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของกีฬาความเร็วต่างๆนะคะโดยเฉพาะกรีฑาหนึ่งร้อยเมตรชาย
ค่ะเจ้ามิ้วนะคะถือว่าเป็นไปตามคาดนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนก็สบายใจไปโดยเฉพาะคู่แข่งจากจังหวัด ต่างๆนะคะ อ่า
เพราะว่ามิ้วนี่ตอนแรกจิรพงศ์ มีนาพระ ใช่ค่ะ เหมือน จะไม่ลง
บอกว่าบาดเจ็บนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ลงแล้วก็ตามคาดค่ะคว้าเหรียญทองไปครอง
ก็เป็นสมชายานักกรีธานักวิ่งที่เร็วที่สุด
ส่วนเรื่องราวของการแข่งขันว่ายน้ำนะครับก็น่าสนใจ
เพราะว่าเพียงขวัญปวโพตะโก
หลังจากคว้าเหรียญทองเหรียญที่หกจากทั้งหมดแปดรายการนะครับ

ไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ที่เพียงขวานปวโพตะโก
เงือกสาววัยสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับ
จากอุดรธานีที่ขวาไปแล้วนะครับ
สี่เหรียญทองยังเดินหน้าโกยเหรียญอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งน้องหมอนอิงชื่อเล่นของเธอนะครับ
ก็ทำได้อีกสองเหรียญทองจากการแข่งขันกันเชียงสองร้อยเมตร
ด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบจุดห้าหก วินาที
เอาชนะเบนจพรศรีพนมทรรุ่นพี่
ในทีมชาติไทยจากสุพรรณบุรีหนึ่งวินาทีเท่านั้น
นอกจากนั้นนะครับเพียงขวานยังทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติในประเภทเดี่ยว
ผสมสองร้อยเมตรหญิงอีกด้วยเวลาสองนาที สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ วินาทีครับ
ดีกว่าสถิติเดิมที่ตัวเองเคยทำไว้เมื่อปีที่แล้ว

กวาดทั้งหมด หก เหรียญทองที่ลงแข่งขัน
ครองตำแหน่งราชินีสะของนครสวรรค์เกมแน่นอนแล้ว
โดยยังเหลืออีกหนึ่งรายการในวันนี้นะครับ

แต่ว่าวันนี้ก็ได้ทองทั้งสองรายการแล้วก็ทำลายสถิติไปหนึ่งท่า
อีกท่าหนึ่งก็เฉียดนิดนึงแต่ว่าถือว่าพอใจมากค่ะ
อิงลงแข่งทั้งหมดเจ็ดรายการนะคะก็
ตอนนี้ก็ผ่านไปหกแล้วแล้วก็ได้ทั้งหมดหกทอง

นั่งจับกลุ่มกันเป็นสังคมก้มหน้าซะอย่างนั้น

บางคนก็นั่งอ่านหนังสืออย่างมีสมาธิ

นั่งเป่ากันเย็นสบายเลยทีเดียวเลยครับ
ปล่อยให้คนอื่นนั่งพัดโบกไปมา
มองตราปริบๆเลยครับ ค่ะ

เป็นการแข่งขันชิงเหรียญทองเป็นวันแรกเมื่อวานนี้

ส่วนคู่สำคัญอยู่ที่รุ่นไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายวรัญชัยจังสิริพรปกรณ์จากเชียงรายในมุมน้ำเงินนะคะเป็นคนนี้เป็นดีกรีเหรียญทองแดงเยาวชน
แชมป์เอเชียด้วยพบกับคู่ปรับเก่าอย่างชัดชัยโพอ่อนจากกรุงเทพค่ะชัดชัยที่แพ้เป็นส่วนใหญ่ในการพบกันมาก่อนหน้านี้
ขึ้นนำห้าต่อสามจนถึงปลายยกที่สองค่ะ
วรัญชัยชิงจังหวะเตะที่บริเวณศีรษะ
ซึ่งมีคะแนนที่สูงที่สุดก็คือสามคะแนนนะคะ

จากนั้นยกสุดท้ายวรัญชัยเก็บแต้มสำคัญได้
ก่อนที่จะย้ำแค้นเอาชนะชัดชัยไปหุดหวิด
ต่อหก คว้าเหรียญทองแรกได้สำเร็จให้กับตัวเองนะคะ
สำหรับกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนกองเชียร์ข้างสนามก็ชื่อว่าเป็นกีฬาต่อสู้แล้ว
ทุกคนก็ต้องลุ้นกันทุกคะแนนทุกหยดทุกวินาทีนะคะ
อย่างที่เห็นค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าเกมจะดูเดือดกันจนถึงขนาดนี้นะคะ
แต่ละคนก็ออกอาการอย่างที่เห็นค่ะ
ครับ ก็ส่วนมากแล้วก็เป็นการเชียร์เพื่อนเชียร์ลูกเชียร์หลานนะคะ
ก็มาร่วมให้กำลังใจกันก็ออกอาการนะคะ
เมื่อวานนี้ใครเป็นโรคหัวใจแนะนำอย่าไปดูนะ

ส่วนการแข่งขันยกน้ำหนักครับวันแรกชิงเก้าเหรียญทองจากสามรุ่น
โดยในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชายนะครับ จอมทำลายสถิติอย่างเจ้าดุยสินเพชรกรวยทอง
จากจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวจะเห็นมาในชุดสีดำครับ
ประเดิมการแข่งขันด้วยการทำลายสถิติ ยอดเยี่ยมประชาชนแห่งประเทศไทยในทุกท่าเลยทีเดียว
ทำให้มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมครับ
ก็สามารถครองเหรียญทองในรุ่นนี้ได้อีกสมัยตามคาด
ส่วนเหรียญเงินเป็นของวิทูลมิ่งเมืองจากจังหวัดศรีสะเกษ
และทองแดงเป็นของพงศกรแดงสนั่นจากนครราชสีมาครับ
ส่วนยิงธนูเมื่อวานนี้ชิงกันวันแรกนะคะถือว่านักกีฬามาร่วมการแข่งขันคึกคัก
เพราะว่าที่นครราชศรีมาไม่ได้จัดการแข่งขันยิงธนูนะคะ
เมื่อวานนี้สี่เหรียญทองค่ะที่เห็นก็คือคันธนูโค้งกลับบุคคลชายรอบชิงชนะเลิศนะคะ
วิทยาธรรมว่องค่ะเป็นดีกรีทีมชาติไทยเป็นแชมป์ซีเกมส์หนึ่งสมัยด้วยนะคะ
สุโขทัยคว้าเหรียญทองตามคาดค่ะ
ยิงได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนมากกว่าณัฐภูมิผู้สวัสดิ์จากนครสวรรค์เพียง ห้า คะแนนเท่านั้นนะคะ
ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของธนพัฒน์พไทยรัฐจากสุพรรณบุรีค่ะ
ส่วนการแข่งขันกรีธานะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ก็ เริ่มวันแรกมีชิงชัยกันมากถึง สิบสอง เหรียญทองครับ
ไปดูขว้างจักรครับในประเภทหญิงนะครับ สุเบนรัตน์อินแสงแชมป์ซีเกมสามสมัยจากสุราษฎร์ธานี ยังคงโชว์ฟอร์มได้สมราคา
แชมป์เก่าครับคว้าเหรียญทองไปครองก็เล่นได้ขว้างได้ระยะ ห้าสิบแปดจุดสองหนึ่ง เมตรนะครับ
ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติของตัวเองได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวครับเผยว่าพอใจกับการทำลายสถิติในครั้งนี้
เป็นไปตามเป้าที่ที่คาดไว้ก็คือทำลายสถิติด้วยสถิติห้าสิบแปดเมตร
ถามว่าโอลิมปิกมีโอกาสมากไหมที่จะได้ไปถ้า ถ้าดูจากสถิติที่กำลังขึ้นมาตอนนี้
ตัวหนูเองที่ทำสถิติได้ประมาณหกสิบ หกสิบเมตรนะคะ
ขาดอีกเก้าสิบเอ็ดเซน ซึ่งจะผ่านเกณฑ์ไปโอลิมปิก
จากลานมาดูลูกกันบ้างนะคะ วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศค่ะ
น้องก้อยทัศพรวรรณกิจลมกรดสาวทีมชาติจากบุรีรัมย์แชมป์เก่าด้วยนะคะ
ออกตัววิ่งทิ้งห่างคู่แข่งแบบขาดลอยคว้าเหรียญทองไปครองด้วยสถิติ สิบเอ็ด
วินาทีค่ะส่วนเหรียญเงินเป็นของทีมชาติอีกหนึ่งคนนะคะ
จินตราเสียงดีจากพังงาและทองแดงค่ะ สุภาวันทิปัตย์จากชุมพรนะคะ
ไฮไลท์ค่ะ ประจำเมื่อวานนี้เลยนะคะ คือ หนึ่งร้อย เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งก็มีลมกรดทีมชาติลงประชันความเร็วคับคั่งทีเดียวนะคะ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้ามิ้วจีรพงษ์มีนาพระลมกรดหนุ่มจากสุราษฎร์ธานี แชมป์กีฬาแห่งชาติ
รายการนี้ สาม สมัยนำม้วนเดียวจบค่ะ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ส่วนเวลา สิบจุดห้าห้า วินาที คว้าเหรียญทองสมัยที่สี่ไปครองนะคะ
เหรียญเงินเป็นของรัตพลโสวันจากอุดรธานีสถิติ สิบจุดหกศูนย์ วินาทีและบัณฑิตนะคะ ช่วงชัยจากปราจีนบุรีค่ะ

ดีใจนะครับที่ ยังรักษาแชมป์ได้ในปีนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมาแข่งกีฬาแห่งชาติที่ นครสวรรค์นะครับ
ก็มีอาการเจ็บที่ขานิดด้านขวา
ผลงานออกมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วครับที่รักษาแชมป์ไว้ได้